ไปต่อที่เรื่องของรถสองแถวกันหน่อยนะฮะ
ผู้โดยสารก็นั่งอยู่ท้ายรถสองแถว
สักพักมีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักอะไรมันดังขึ้นมา

ไอ้เสียงกุ๊กกักกุ๊กกักที่ว่าเนี่ยไปดูเลยครับ

งูนี่แหละฮะนะครับโอ้โหก็มัน

เจ็บนะนั่นน่ะหนูรีบออกมาเถอะ

เอ้ย เอากรี๊ดกันใหญ่เอ้ย ว่าเขาฉกเด้อ

สู้สู้เขาก็ตกใจแหละ เออนะฮะ

คนก็ลุ้นระทึกบรรดาไทยมุง
ผู้โดยสารก็ไม่นั่งแล้วรถ เอาจริงนะ

นะฮะสุดท้ายจับได้นะทุกคนก็โล่งอกโล่งใจถึงแม้จะกรี๊ดกันไปนะฮะ

ชาวบ้านนอกจากเอาใจช่วยงูเขาก็คิดเหมือนกับที่ผมถามคุณเมื่อกี้

เอ็นดูเนี่ยเข้าไปอยู่ในเครื่องตัวดำเมี่ยมเลย
ทะเบียนคันนี้ หนึ่งศูนย์ สามสองห้าหนึ่ง ครับ

สายที่ห้าขีด เออหนึ่งศูนย์ขีดสามสอง

หลายคนก็ควักมือถือแล้วก็ถ่ายภาพเอาไว้เพราะว่าอีกไม่กี่วันก็

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าร้านทองโพสุวรรณนะฮะ
ที่บนถนนถนนชายทุ่งกระต่าย

สอบถามโชเฟอร์เขาก็บอกว่าก็ขับมามันเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักอะไรก็ไม่รู้ก็จอดดู
แทบช็อกเลยเปิดมาเจองูตัวเบอร์เลอร์เลยนะฮะ
ยังไม่หมดมีเรื่องของงูต่อไปดูที่จังหวัดตาก

อันนี้น่ากลัวของจริงแล้วล่ะ
ตัวเคืองเลยครับยาวสักเมตรกว่าขดซ่อนตัวอยู่ในบ้านครับ
ตายแล้วใกล้ของเล่นเด็กด้วยอะ

แต่เนี่ยไม้ยาวเท่านั้นเลยค่ะ ใช้ห่วงเนี่ยนะ
บ้านคนนี้เป็นบ้านของชายชาวต่างชาติ

ก่อนเกิดเหตุทั้งคู่ก็นั่งคุยกันอยู่

หันไปโอ้โหงูจ้องหน้าอยู่
จงอางจ้องอยู่เลื้อยผ่านไป

ส่วนเมียก็โทรแจ้งตำรวจกู้ภัยไปช่วย

คือผู้ชายนี้กลัวงูมากก็แบบไม่อยากเข้าใกล้อะ

ผมอยากให้คุณผู้ชมที่เป็นคนไทยฟังเข้าใจไง

ไม่มีใครเป็นอะไรโดยเฉพาะเด็กในบ้านเนาะ